เหตุจากเงินหกสิบบาทก็เป็นเรื่องได้
ถึงขนาดมีการทำร้ายร่างกายกันนะฮะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเงินหกสิบบาทเป็นเงินค่าอะไร

เดี๋ยวไล่เลี่ยงเรื่องราวให้ทราบกันนะครับ
เราเล่าเรื่องให้ฟังนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คือคลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนำมาเผยแพร่
พร้อมข้อมูลบอกว่าบุกรุกบ้านเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ตัดสินด้วยปัญหาตัดสินปัญหาด้วยกำลัง

ถลอกรอยช้ำเกิดจากการถูกเหยียบที่คอ
ส่วนเรื่องที่เกิดจากสาเหตุใดนั้น
ควรต้องฟังอีกฝ่ายชี้แจงด้วย

บ้านน้ำคอกใหม่แถวดอนซอยสี่ระยอง

แอดมินเพจดังยังโพสต์ข้อความที่เจ้าของลูกผู้เสียหาย

บรรยายที่มาของเหตุการณ์เอาไว้ด้วยนะฮะ
เพราะว่าถ้าไม่บรรยายมาเราจะงงนะ

มาหาเรื่องกับพ่อหลายครั้งแล้วค่ะ
เขาหาว่าพ่อไปฆ่าเขา
เดินบุกรุกห้องเช่าที่พ่ออยู่

คลิปนี้คือคนที่เห็นเหตุการณ์เขาส่งมาให้ค่ะ

เรื่องราวที่พ่อเล่าให้ฟังแล้วก็พบด้วยตัวเองคือว่า
เขาเข้ามาบุกรุกบ้านแล้วก็ชอบมานั่งหน้าบ้าน

เพราะบ้านเขาตรงข้ามกับหน้าปากซอย
เขาจะเห็นว่าเรามากี่คน
ส่วนมากเขาจะสบโอกาสในตอนที่มีคนอยู่ในบ้านแค่คนเดียว

แต่พ่อป้องกันตัวไว้ก่อนเลยเดินหนีตลอด
ตอนที่หนูไปหาพ่อที่บ้านเขาจะชอบมานั่งหน้าปากซอย

คือคำบรรยายเหล่านี้สรุปมาง่ายคุณคือ
คนคนนี้ชอบบุกรุกมาที่บ้าน
จดจ้องบ้านเธอยามกลางคืน

ผู้สื่อข่าวของเราโทรศัพท์ไปสอบถาม

ให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เอง
ตัวเขายืนคุยอยู่กับคนขับรถตู้อยู่ดี
ชายคนก่อเหตุคือคนถอดเสื้อพุ่งเข้ามาด่าทอและทำร้ายทำให้ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่านิ้วแล้วก็ชายโครง
ตุนั้นนะฮะคาดว่ามาจากเงิน หกสิบ บาท ที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวเขาเนี่ยไปทำผมที่ร้านของครอบครัวผู้ก่อเหตุ ค่ะ
แล้วก็ค้างเงินค่าทำผมอยู่จริงหกสิบบาท

ใช่ครับต่อมาเมื่อถูกทวงถามจากผู้ก่อเหตุ

คือผู้ก่อเหตุเป็นลูกชายของร้านทำผม
และทีนี้ทางฝั่งที่ไปทำผมติดหนี้หกสิบบาทเนี่ย

นึกว่าทุกอย่างจบนะครับ
และทีนี้ฮะกลายเป็นเรื่องเป็นราว
ที่คิดว่าเงินหกสิบบาทฝั่งนู้น